ทุกผู้ชมครับแม่เหตุการณ์นี้ก็นะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยพ่อแท้เลยนะฮะอัดคลิปทำร้ายลูกตัวนิดเดียวสองคน
บอกว่าผิดหวังที่ไม่สามารถตามง้อขอคืนดีกับเมียได้ไปดูนะฮะ
ก็ขออนุญาตเอาแค่แบบนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าความจริงเราก็เตะเด็กไปเลยนะครับ
ถูกพ่อแท้เนี่ยทำร้ายแล้วอัดคลิปส่งไปให้กับแม่ของเด็กดู
เหมือนกับเป็นเครื่องมือในการต่อรองเพื่อให้แม่เด็กเนี่ยกลับมาคืนดีกับเขานะ
สมมุติว่า แม่ของเด็กชื่อออนกันแล้วกันนะเขาเลิกกับพ่อเด็กไปปีนึงนะ
เขาบอกเขาก็ทนไม่ไหวพฤติกรรมแบบโมโหร้ายทำร้ายร่างกาย
ก็เลยต้องเลิกกันและทำบันทึกข้อตกลงเอาไว้ที่สพละแม
ว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกเขาจะเลี้ยงลูกสองคนเอง
ส่วนคนโตอยู่กับปู่ที่ละแมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะ
ส่วนตัวของแม่ของเด็กเขาก็จะมาคอยส่งเสียเลี้ยงดูมาหา
เป็นบางครั้งอะไรประมาณอย่างเนี้ย ก็ส่งเงินอะไรมาให้นะครับ ตัวของ
ฝ่ายชายจะพาลูกนะไปหาบ้างแต่ระยะหลังเนี่ยพยายามขอ
คืนดีกับภรรยาแต่ภรรยาไม่ยอมเพราะว่าเขาก็มีแฟนใหม่
แล้ว ก็ไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะฮะหลังจากที่
พอจะขอคืนดีแล้วไม่ยอมเนี่ยอัดคลิปทำร้ายลูกส่งมาให้
คุณกันจอมพลังวันนี้ก็พาแม่เด็กไปแจ้งความกับพ่อของ
เด็กที่สพบังสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีนะครับ แล้ว
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของลูกชายนะ
อดีตสามีเนี่ยขอให้เธอพาลูกคนโตมาฉลองวันเกิดด้วยกันที่
บ้านย่าที่สุราธานีเธอก็เห็นแก่ลูกอยากให้ลูกได้อยู่พร้อม
หน้าด้วยกับพ่อแม่อะไรอย่างนี้ปู่ย่า
ก็มาตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาแต่พอถึงเวลาต้องกลับอดีตสามี
ถ่วงเวลาไม่ให้กลับเธอเกือบตกรถขึ้นรถมาได้
ส่งคลิปทำร้ายลูกมาให้ เห็นคลิปนี้เธอบอกถึงกับน้ำตาไหลเลย
ส่วนคุณกันจอมพลังที่มาช่วยเหลือแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะ
บอกว่าการที่ฝ่ายชายอัดคลิปทำร้ายลูกสองคนแล้วส่งไปให้แม่เด็กดูเนี่ย
เหมือนใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการต่อรอง
แล้วก็สร้างบาดแผลในใจให้กับเด็กด้วยนะครับ
ซึ่งความจริงคือลูกแท้เลยนะฮะตำรวจตอนนี้ไปตรวจสอบที่บ้านของพ่อของเด็กนะครับ
ไปถึงบ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะฮะเจอแต่ของเล่นเด็กอยู่รอบบ้านเลย
แต่เจอเด็กแล้วช่วงบ่ายวันนี้นะ ก็รับเด็กทั้งสองคนมาจากบ้านย่าที่อำเภอดอนศักดิ์สุราษฎร์ธานี
แต่บ้านพ่อเด็กเนี่ยไม่เจอใครนะ คือตัวพ่อเด็กพาเด็กมาส่งตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาแล้วก็หนีไปนะครับ
ทันทีที่ลูกสองคน เจอแม่นี่กอดเลยนะฮะ ตำรวจไปรับมานะ นี่กอดเลยนะครับ
แล้วน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงนี่ปากแตกด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็ส่งไปโรงพยาบาลไปดูเรื่องบาดผงบาดแผลอะไรกันนะครับ
คือตอนนี้เดี๋ยวจะให้เด็กไปอยู่กับยายที่จังหวัดตรังก่อนนะ ค่ะ
เพราะแม่เด็กเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะพาลูกไปดูต้องทำงงทำงานอะไรพวกนี้นะครับ
ยายของเด็กบอกว่าหลานสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องต่างพ่อนะ เด็กชายเนี่ยเป็นลูกของตัวในเบิร์ตพ่อเด็กที่ทำร้ายในคลิป นะ
ขณะเดียวกันอีกคนนึงก็เป็นอีกพ่อหนึ่ง ช่วงเย็นที่ผ่านมาตัวพ่อเด็กมาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เขาก็บอกสั้นๆกับนักข่าวบอกอย่าฟังความข้างเดียว ขอไปให้ปากคำกับตำรวจก่อน

เตะเด็ก ใช่คุณลงมือกับเด็กแบบนี้ไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ผิดเรื่องของ
พรบคุ้มครองเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะสอบสวนขยายผลกันต่อไป ค่ะ